อีก๖โมงป่าแล้วครับ
เออไม่เป็นไรหรอก๖โมงป่าแล้วเขาเริ่มวิ่งแล้ว
เสียเสียใครนะ
หกโมงกว่าแล้วครับ เออไม่เป็นไรหรอกหกโมงกว่าแล้ว
เขาเลิกวิ่งแล้ว เสียเสียเสียใครนะ เชียร์ใคร แกวะ เออ ผมเชียร์เขาเชียร์ตลอด มันมีรายชื่อ
ยุทธวิธีของการมีส่วยนี่นะครับเกิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้ว
เราได้มีการพัฒนาเพิ่มความรุนแรง

สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเปิดปาก
วันนี้อยู่กับผมคิงพีรวัตรอัธนาคนะครับ
รับหน้าที่แทนพี่อุ๋ยภาคภูมิหนึ่งวันนะครับ

สวยสติ๊กเกอร์ สวยรถบรรทุก
ทำไมต้องคุยเรื่องนี้หลายคนก็บอกครับ
นี่มันเป็นปัญหาที่มีมานานแล้ว

แล้วจะเป็นปัญหาที่มีต่อไปหรือเปล่า
ช่วงเวลานี้ในรอบประมาณสักหนึ่งสัปดาห์
เขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญครับวัดใจเลย
หลังจากที่มีอุกกาบาทก็คือ

พุ่งชนทลายปัญหานี้ครับเปิดหน้าท้าชนเลยครับ
เอาปัญหานี้มากางคุยกันแล้วก็เป็นข่าวไปทั่วประเทศ
หลายคนตอนนี้ก็ เริ่มดิ้นแล้วนะครับ
ในขณะเดียวกันปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวครับคุณผู้ชม
การจ่ายสวยรถบรรทุกสวยสติ๊กเกอร์

ต้นทุนภาคขนส่งสูง สุดท้ายภาระจะผลักมาให้ผู้บริโภคครับ
ข้าวของแพงขึ้นเราต้องจ่ายเงินซื้อของแพงขึ้นนั่นส่วนหนึ่ง
ถนนที่รองรับรถบรรทุกที่น้ำหนักเกินทำให้ทรุดโทรมพังเสียหายเร็วขึ้น
งบประมาณหรือซ่อมสร้างเปลืองงบอีกครับ
แล้วหลุมบ่อต่างเราขับขี่ก็อันตรายต่อชีวิตเสี่ยงเจ็บเสี่ยงตาย

เพราะเมื่อวานนี้ไปยื่นเอกสารให้กับคุณวิโรจน์มาแล้ว
เขาบอกว่าตอนนี้เขากำลังมองเห็นแสงสีส้มอยู่ที่ปลายอุโมง
แล้วฝนกำลังจะมาตกล้างสิ่งสกปรกที่รอคอยมาเป็น สิบยี่สิบ ปี
คุณอภิชาติไพรุ่งเรืองประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยครับ

ที่ผ่านมาปัญหาทำไมมันไม่ถูกแก้ไขเลยครับ
ก็ระบบบ้านเราเราต้องเข้าใจนะครับ

แล้วก็ขณะนั้นก็มีอยู่ประมาณไม่เกินสี่ห้า ป้าย แต่เดี๋ยวนี้มันเกิดขึ้นเกือบห้าสิบป้ายแล้ว
เรื่องอย่างนี้นะครับผมเรียนเลยในอดีตที่ผ่านมา
เราเองก็เคยเป็นทาสของเรื่องเสียสวยนี่เหมือนกัน
คือรับเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักคำว่าพอ นะครับ
ก็เลยจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจกันแล้วก็ลงมติกันว่า
ไปนี้เรามาอยู่ภายใต้ของกฎหมายดีกว่า ครับ
อะไรจะเกิดก็เกิด ก็รวมตัวกันมาได้ ระดับหนึ่ง
แล้วก็พัฒนาองค์กรขึ้นมาเรื่อย
ก็จะมีสมาชิกที่ไม่อยากทำผิดกฎหมายก็เข้ามาเรื่อยๆเลยครับ
จนกระทั่งขณะนี้สหพันธ์มีประมาณสิบสมาคม
ตั้งแต่เหนือนะครับใต้ออกตกภาคกลางภาคอีสาน
ไม่ผิดกฎหมายสำหรับสหพันธ์มีสิบสมาคม
แต่มันก็ยังมีปัญหามาจุกจิกกวนใจถูกไหมครับ มีครับ

ในกลุ่มของรถบรรทุกเอง
ก็จะถูกกดดันในการถูกเรียกให้จอด
แล้วก็ แกล้งออกใบสั่งหรือตั้งข้อหาอะไรแปลกๆอย่างเงี้ย นะครับ ครับ
อย่างเช่นยางเขาก็จะมีเครื่องวัดมิลเลย
ว่ามันตื้นไปแล้วมันมันไม่ลึกแล้วนะก็จะออกใบสั่งไฟที่ติดเพิ่มเข้าไปสองสามดวงก็จะถูกปรับ ห้าพัน บาท
นั่นก็คือการกดดันจากเจ้าหน้าที่เพื่อให้มาเสียสวย
รวมๆแล้วเนี่ยจ่ายกับการถูกตรวจยิบย่อยและออกใบสั่งเนี่ยมากหรือน้อยกว่ากันกับการจ่ายสวยครับ
ถ้าถ้าเราจะเป็นคนเห็นแก่ตัวนะครับ เราก็ง่ายๆครับ เดือนหนึ่งเราจ่ายแค่นี้ทุกอย่างอาจจะไม่ได้เต็มร้อยนะ
ไม่ใช่ว่าสติ๊กเกอร์ใบแล้วคุณจะไปทำอะไรได้หลากหลายนะครับนะครับเขาก็จะมีข้อจำกัดเขาว่าสติ๊กเกอร์หนึ่งใบเนี่ยเขาจะคุ้มครองอะไร
ครับนะครับเอ่อเสร็จแล้วเขาก็จะมาบีบในกลุ่มก้อนของสหพันธุ์ใช่ไหมครับอย่างเช่นรถเราบรรทุกทรายทรายออกมาจากบ่อน้ำมันก็ต้องไหลใช่ไหมครับอ้าวนี่ก็คือเคลียร์น้ำไหลถามว่าทุกวันนี้ยังเคลียร์อยู่ไหมในกลุ่มก้อนของสหพันธ์มีครับเพื่อความสะดวกนะครับแต่ไอ้เรื่องบรรทุกน้ำหนักเกิน

ก็ได้แค่สามปีห้าปีก็พัง ไปแล้ว นะครับ อีกหนึ่งคนครับ คนนี้ก็เป็นคนขับรถบรรทุกเหมือนกัน เจ้าตัวบอกว่าเคยใช้สติกเกอร์เหมือนกันคุณผู้ชมครับ วันนี้พูดคุยกับเราทางโทรศัพท์ครับ คุณสมชาย คุณสมชายสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ เคยใช้สติกเกอร์เหมือนกันใช่ไหมครับ ครับ ใช่ครับ ทุกวันนี้คือยังใช้อยู่
ส่วนเรื่องราคาและเรื่องตำรวจที่จะมากวนใจเราก็จะโทรหาทาง
ถ้าหากว่าเราถูกจับหรือมีการเรียกตรวจ
เราก็จะโทรหาเจ้าของสติ๊กเกอร์นะครับ

ซึ่งผมมองว่ามันมันดีกว่าเราไม่ได้เคลียร์แล้ว
มาถูกจับโน่นจับนี่ตั้งแต่
อุปกรณ์ไม่ครบอะไรประมาณนี้ครับ
ทุกวันนี้ยังจ่ายอยู่ไหมครับคุณสมชาย ใช่ครับ
ตั้งแต่เป็นข่าวมาเนี่ยเขาก็ยังเรียกเก็บเราเหมือนเดิมแหละครับ

ตอนนี้เขาเจ้าของสติ๊กเกอร์บอกว่าช่วงนี้ยังยังทำไม่ได้นะครับ
เขาใช้คำว่ายังทำไม่ได้เหรอฮะไม่ใช่บอกว่าคือเลิกเลย
คือตอนนี้พอสื่อออกมาอย่างนี้ เจ้าของสติ๊กเกอร์เขาบอกว่ายังของงดไว้ก่อน
ขอดูว่าทางผู้ที่อยู่ข้างบนจะรับไหมหรืออะไรประมาณนี้ครับ
เพราะตอนนี้สื่อออกแรงมากเลยเขาก็กลัวว่า จะต้อง ถูกกวดขันมากขึ้นประมาณนี้ครับ ครับ
เดือนเดือนหนึ่งนี่คุณสมชายต้องจ่ายค่าสติกเกอร์ไปเท่าไหร่ฮะแล้วต้องซื้อกี่ดวงครับในการติด
มันจะมีตั้งแต่เริ่มต้นที่สามพันถึงเป็นหลักหมื่นนะครับแล้วแต่ว่าเราจะวิ่งที่ไหนนะครับ
พอสติ๊กเกอร์หนึ่งใบเขาจะกำหนดให้เราว่าภาคไหนได้ภาคไหนได้ประมาณนี้ครับ
คุณสมชายปกติวิ่งรถจากไหนไปไหนบ้างครับขนส่งอะไรครับ
ส่วนมากก็จะอีสานแล้วก็ภาคกลางเข้าปริมณฑลนะครับ
อีสานและภาคกลางเข้าปริมณฑลเหรอครับ

ขนส่งอะไรครับสำหรับคุณสมชาย
เป็นพวก เกษตรครับ

ที่ผ่านมาตอนจ่ายไปแล้วเนี่ยมันเคยมีปัญหาตามมาอีกบ้างไหมครับยังมีปัญหากวนใจอีกไหมครับ

คิดจะหยุดหรือว่าจะเลิกจ่ายสวยแบบนี้ไหมครับ
ต้องดูอีกทีนะครับว่าทางเจ้าของสติ๊กเกอร์เขาจะทำต่อไหม
แต่ถ้าหากว่าไม่ทำเราก็คงต้องวิ่งตามกฎหมายล่ะครับ
แต่ถามว่าวิ่งตามกฎหมายแล้วเหลือไหมก็เหลือไม่เยอะนะครับ
ในการที่เราบรรทุกได้มากขึ้นมันทำให้ค่าบรรทุกเหลือเยอะนะครับ
ทุกคนจึงยอมซื้อครับ ซื้อความสะดวกด้วย
และตั้งแต่เป็นข่าวมานี่ครับประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเรายังวิ่งรถส่งของได้ปกติอยู่ไหมครับ
ช่วงนี้งานน้อยด้วยครับก็วิ่งสามวันเที่ยวอะไรประมาณนี้ครับ
มีบางคนบอกว่าการติดสติ๊กเกอร์ครับคุณสมชายคือ
ออนุญาตนะพูดภาษาชาวบ้านเลยนะคือติดก็ซวยไม่ติดก็ซวย มันคือยังไงฮะ
ถ้าติดเนี่ยผมว่ามันสบายใจกว่าครับ
แต่มันต้องติดหลายดวงไหมครับเพราะว่าหนึ่งดวงอาจจะเคลียร์แค่อย่างใดอย่างหนึ่งปัญหาใดปัญหาหนึ่งเท่านั้น
เขาจะกำหนดให้เรานะครับว่าคุณจะวิ่งจากไหนไปไหนนะครับ

ดังนั้นบางคันเนี่ยหนึ่งดวงก็อาจจะจบ
ถ้าราคาหลักหมื่นขึ้นไปก็ข้ามได้หลายจังหวัดเลยครับ
แต่ถ้าหากว่าจ่ายราคาถูกกว่านั้นเป็นหลักพันต้นๆอาจจะต้องซื้อหลายดวงหน่อยเพื่อจะเคลียร์หลายๆทางหลายๆปัญหา
ใช่ครับแต่ของผมใช้เป็นหลักหมื่นขึ้นนะครับเพราะผมวิ่ง หลายหลายจังหวัดครับ

ตอนนี้เนี่ยทางสหพันธ์เองก็เคลื่อนตัวค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าต้องการจะแก้ปัญหานี้ทลายปัญหานี้ให้มันสิ้นซากเลย
ในบรรดาคนขับรถบรรทุกด้วยกันเนี่ยตอนนี้เสียงไปในทางเดียวกันไหมครับเห็นด้วยไหมครับกับการที่ออกมาแก้ปัญหานี้ทลายปัญหาส่วย
เราจะได้ไม่ต้องไปจ่ายเงินส่วนนั้นนะครับคุณสมชายเก็บเงินเอาไว้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงครอบครัวเราดีกว่าไหม
แต่ตอนนี้ที่มันเกิดข้อเหลื่อมล้ำคือหนึ่ง
ส่วนหนึ่งใช้บรรทุกเกินมาเยอะเราก็เหลือเยอะ
ก็เป็นสิ่งล่อใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่จะต้องทำให้เราแบกน้ำหนัก
มากกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับ ครับ คุณสมชายผมถามหน่อยนะฮะ
การที่เราบรรทุกเกินแล้วเหลือเยอะเมื่อเทียบกันกับเงินที่เราต้องจ่าย
ค่าสวยไปแต่ละเดือนเนี่ยบวกลบคูณหารแล้วอันไหนที่มันเต็มเม็ดเต็มหน่วย
เหลือกลับมามากกว่ากันครับ เอ่อ ถ้าเทียบกันแล้วจ่ายสวย
มันจะเหลือเยอะกว่านะครับ อืม แต่ตอนนี้เขาแก้ปัญหาจริงจังมาก
ส่วนตัวของคุณสมชัยเชื่อมั่นแค่ไหนมองว่าจะแก้ปัญหานี้ได้ไหมครับ
ก็อยากให้ให้แก้ไขแล้วก็ให้เท่าเทียมกันหมดนะครับแล้วการแข่งขันมันจะได้
ไม่ต้องมาเหลื่อมล้ำกันนะครับ อยากอยากให้ทางสหพันธ์หรือสมาคมต่าง
ทำให้อยู่ในกรอบเดียวกันได้ก็ดีนะครับรถก็จะไม่พังด้วยนะครับ
ผมก็ก็ไม่ต้องแบกน้ำหนักนะครับรถก็ไม่เสีย คือใจลึกๆของเราเนี่ย
ก็ไม่ได้อยากจะจ่ายเท่าไหร่ถูกไหมครับ แต่มันจำเป็นด้วยสถานการณ์ ใช่ครับ
แต่ ถ้าหากว่า แก้ปัญหานี้ได้เราโอเค คุณสมชายวิ่งรถมานานแค่ไหนแล้วครับ ใช่ ครับ ครับผม
อ่าประมาณยี่สิบกว่าปีอะครับสมัยตั้งแต่ใช้ยังไม่มีสติ๊กเกอร์นะครับ
ใช้โยนตามป้อมกันประมาณนั้นนะครับภาษารถบรรทุก
ตั้งแต่เป็นข่าวช่วงนั้นเลยคือมีตั้งแต่เรียกรับเงิน
โยนตามป้อมทิ้งตามทางแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นรูปแบบสติ๊กเกอร์
ใช่ครับก่อนที่จะมีสติ๊กเกอร์ด้วยครับ ปัญหาตอนช่วงนี้มันหนักมากที่สุด
ที่เราเคยเจอเคยจ่ายเลยไหมฮะ ใช่ครับใช่ครับ อืม โอ้แต่ว่าที่ผ่านมานี่
เราก็มีหน่วยงานที่เขาเอาจริงเอาจังในการปราบรามแก้ปัญหาทุจริต
เยอะเหมือนกันนะครับ แก้ไม่ได้เลยเหรอ ครับ เอ่ออยากให้ให้ทางสหพันธ์เอาจริงเอาจังนะครับ
แล้วก็ทุกคนก็จะได้เข้าไปอยู่ในกรอบเดียวกันนะครับ ได้ครับ
ลึกแล้วผมก็ไม่อยากใช้นะครับเพราะว่า อย่างหน้าร้อนเนี่ย
แบกน้ำหนักไปเราต้องวิ่งกลางคืนอย่างเดียวนะครับ ครับ
เพราะน้ำหนักที่กดลงมาบนยางทำให้ยางระเบิดได้ง่ายกว่าปกติ อืม
เสี่ยงอันตรายด้วย ได้ครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณสมชายครับใช่ครับ
ครับครับ ครับ สวัสดีครับ นี่เป็นเพียงแค่ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ
ที่ขับรถบรรทุกแล้วก็ก็ยอมรับตรงๆว่าเขาก็จ่าย ยี่สิบ กว่าปีที่เขาวิ่งรถมา
จ่ายเพราะว่าจะได้ตัดปัญหากวนใจ ตรงกันเลยกับที่คุณอภิชาติบอก ข้อมูลตรงกันไหม
แต่ณวันนี้ถ้าเขาเลือกได้ถ้าแก้ปัญหาได้ ไม่จ่ายก็ได้นะ
จะดีกว่าด้วย ก็ผมก็ถูกแรงกดดันจากสมาชิกครับ ครับ
ว่าสหพันธ์เนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่ออะไร แล้วแก้ปัญหาเรื่องอย่างนี้ไม่ได้
ถ้าร่วมมือกับเราเราก็จะเป็นฝ่ายที่สนับสนุนไง
ประชาสัมพันธ์ว่า สิ่งที่คุณทำน้ำหนักเกินเนี่ย
คนที่ต้องมาเสียชีวิตกับไอ้ถนนที่คุณทำลายเนี่ย
คุณไปคิดดูมันถูกกันหรือเปล่า
แต่สิ่งที่เราพยายามที่จะสื่อให้กับสมาชิกเนี่ย
มันก็ได้ผลอยู่ไม่ได้เต็มร้อยเลยครับ นะครับ ครับ
แต่ก็พยายามที่จะปกป้องเขานะครับ
ในกรณีที่เขาถูกรังแก่โดยไม่ชอบทำเนี่ย
เราก็มีบทบาทตรงนี้เป็นเด่นชัดนะครับ
บางครั้งเอง เอ่อมีเจ้าหน้าที่โ ทรมากวนเขาช่วงตีหนึ่งตีสองเนี่ย ครับ

พอผมรู้วันรุ่งขึ้นผมก็โทรไปหา
ผู้กำกับผู้บังคับบัญชาเขานะครับว่าทำไมเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้น
ก็ถูกการแก้ไขได้บางบางครั้ง ครับ
บางครั้งก็ดื้อ แล้วก็มีการพูดด้วยว่า อืม
ถ้าไม่เคลียร์มึงก็จะมาวิ่งเส้นนี้ก็มี

และพอมาเปิดหน้าแบบนี้เจอเหมือนกันครับคุณผู้ชม
เห็นว่ามีแรงกดดันต่างเริ่มทยอยเข้ามาแล้ว
และถ้าหากย้อนกลับไปเรามีบางช่วงครับที่มีหน่วยงานเข้ามา
จะปราบทุจริตให้สิ้นซากแต่ปัญหานี้มันยังอยู่
ช่วงหน้ากลับมาตามกันต่อในเปิดปากครับ

มาติดตามเปิดปากกันต่อนะครับวันนี้ผมคิงพีรวัตร
ปฏิบัติหน้าที่แทนพี่อุ๋ยภาคภูมิหนึ่งวันนะฮะ
หลายคนส่งคอมเมนต์กันเยอะเลยนะครับในโซเชียลมีเดียที่เราออนไลฟ์ไปด้วยคู่ขนานกันตอนนี้นะครับ
หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะคนขับบางคนผู้ประกอบการบางท่านเนี่ยคือถ้ามองว่าเราจะเหลือเท่าไหร่อันนั้นคือมันมอง มันเห็นแก่ตัวเกินไปไหม

คุณไม่กำลังคำนึงถึงสภาพถนนที่มันจะเกิดอุบัติเหตุเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วคนอื่นที่เขาใช้รถใช้ถนนตามมาเนี่ยมันต้องเสี่ยงเจ็บเสี่ยงตายมากขนาดไหน
ถูกต้องครับทุกวันนี้องค์กรสหพันธ์เนี่ยพยายามสื่อตรงนี้ ถึงพยันตรายตรงนี้เกิดขึ้นสิ่งที่ผมอยากเรียกร้องนะครับประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยมีส่วนช่วยที่จะตรวจตราตรงนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นอะไรที่มันดูแล้วมันไม่ปกติ เราก็ถ่ายคลิปลงโครับ ซเชียลหรือเพจของคุณเองหรือ ติ๊กต็อก ของคุณเองได้เลย
พลเมืองของเจ้าหน้าที่เนี่ยตำรวจนี่นะครับมีอยู่สองแสนกว่านายเองพื้นที่
ที่อยู่ทั่วประเทศไทยบนท้องถนนหลวงเนี่ยมันสองแสนกว่าสามแสนโลนะครับ นะครับ แล้ว ตำรวจทางหลวงซึ่งดูแล ครับ
ก็อยู่ประมาณ ห้าถึงหกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเอง
ส่วนอื่นก็จะเป็น หน้าที่ของหน่วยอื่นไป
ซึ่งเขาก็ยอมรับว่าทุกวันนี้ก็ยังจ่ายสวยสติ๊กเกอร์อยู่
เพราะมองว่ามันเหลือมากกว่า
ไอ้เหลือมากกว่าสิ่งที่ผมอยากจะเรียนนะครับ ครับ
เท่ากับเขาเนี่ยกำลังไปเอาเงินอนาคตเข้ามาใช้
พอหลังจากที่แบกน้ำหนักแล้วเนี่ยนะครับ
การเสื่อมของ ช่วงล่าง
มันจะตามมาทันทีล้อกระทะยางระเบิด
ยางเส้นหนึ่งเดี๋ยวนี้เส้นหนึ่งเกือบหกเจ็ดพันหมื่นกว่าบาทก็มี
ระเบิดไปเส้นก็ไปแล้วกำไรไม่เหลือแล้ว นะครับ
เขาไม่มองตรงนี้ไงเขามองว่าตอนนี้เดือนนี้ผมจะต้องจ่ายค่างวดรถหกเจ็ดหมื่นเนี่ย
ผมต้องรีบปั่นเลยเพื่อจะเอาเงินตรงนี้ไปจ่ายค่างวด
นั่นคือหนึ่งแล้วก็เหลือครอบครัวอยู่
เอามาใช้บริหาร ธุรกิจเขา
หลังจากจ่ายค่างวดไปแล้วยังเหลือจริงแล้วต่อคันเนี่ย
เหลือไม่ถึงหมื่นนะครับ แต่อย่างพวกผมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แบกน้ำหนักหรือไปซื้อสติ๊กเกอร์เนี่ยใช่เราอาจจะได้ รายได้น้อย
กว่าก็จริงแต่เราไม่ต้องไปซ่อมบำรุงเหมือนอย่างเขาไงครับ

มาเปรียบเทียบแล้วเรายังเหลือเยอะกว่าเขานะ
เพียงแต่ตรงนี้เขายังมองไม่เห็น แต่เราเห็นแล้ว
เราโผล่ขึ้นจากน้ำแล้วแต่เขายังไม่โผล่ไง
เพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องอะไรที่อธิบายยาก

คนเราอยู่อยู่ในประเทศไทย
ข้างละหกเลนนะครับแต่ทำไมรถบรรทุกมันวิ่งเลนขวาล่ะ
ก็เพราะว่าเลนซ้ายเขาทำพังหมดเลย อ๋อก็เลยวิ่ง
อะไรอะ จะเป็นถนนดาวอังคารไง ก็สลับกันไปอยู่แบบนี้
ครับ อันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้น ใช่ไหมครับ เนี่ยเรื่องนี้จริงๆแล้ว
สังคมเราอะ ที่เราร่วมใช้รถใช้ถนนด้วยกันเนี่ย
ต้องช่วยกัน แล้วตรงนี้มันจะเข้มข้นขึ้น
คนที่จะทำผิดกฎหมายก็จะไม่กล้า นะครับ ก็ ก็จะถือโอกาสที่มาออก อืม
รายการนี้ช่วยประชาสัมพันธ์ จะได้มองเห็นภาพมองไกลๆหน่อย
เพราะว่าถ้ามองแค่เงินในมือที่ได้มาต่อวันต่อเดือน
บางทีแล้วเราไม่ทันได้มองครบทุกมิติทุกด้าน ใช่ครับ
จากนี้คุณผู้ชมครับวันนี้เปิดปากเราจะได้พูดคุยเพิ่มเติมด้วยนะครับ
กับพลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้วท่านเป็นผู้บังคับการ
กองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ หรือปปปครับ
ตอนนี้ท่านมารักษาการในตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะครับ
สวัสดีครับท่านจรูนเกียรติครับ ครับสวัสดีครับอ่า
คุณธีรวัตรครับสวัสดีครับคุณอภิชาติครับ ครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับท่านตอนนี้ความคืบหน้าล่าสุดหลังจากที่เข้ามาสะสางปัญหานี้ครับ
คือเบื้องต้นนี้นะครับเราได้ดำเนินการเบื้องต้น
ก็คือของการ การเลิกชุดเฉพาะกิจของทางหลวงทั้งหมดนะครับ นะครับ
แล้วก็มีการสั่งให้ตั้งตั้งคณะกรรมการ สอบแล้วรวบรวม สติ๊กเกอร์
ที่มันเป็น อยู่ในพื้นที่ของแต่ละกองทั่วประเทศเนี่ย
ให้ส่งมาภายในห้าวันนะครับ นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับ ครับ
เพื่อความเป็นธรรมนะครับ ในการบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรมเนี่ย
เราได้สั่งให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ย กวดขัน ดำเนินการกับ
รถบรรทุกหนักทั่วประเทศอย่างจริงจังนะครับ
ถ้าใครไม่ ไม่ ดำเนินการหรือปล่อยปละละเลยก็จะดำเนินการ
ทางวินัยนะครับดำเนินการต่อไปนะครับในสิ่งสิ่งเหล่านี้ซึ่ง
ที่ที่เราตรวจสอบเหล่านี้ เราได้ในส่วนกลางเนี่ยนะครับ
เราได้ มีชุดในการตรวจสอบแล้วก็ส่งข้อมูลเนี่ย
ให้กับหน่วยเหนือเนี่ยตลอดตอนนี้เราความคืบหน้าก็คือ
เราเรารู้แล้วว่าตัวละครหลายตัวเนี่ยเป็นใครอะไรยังไงบ้างนะครับ
ตอนเนี้ย นะครับ และแต่แต่ สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะได้เนี่ย
จากจากพวกเรานะครับ อ่าผู้ประกอบการทั้งหมดหรือสหพันธ์หรืออ่า ครับ
คุณวิโรธเนี่ยคือเรามีข้อมูลอยู่บางส่วนนะ
เราต้องการข้อมูลบางส่วน เราไม่ต้องการที่จะจัดการนะครับ
เฉพาะแค่เรื่องการโยกย้ายเรียกมาอะไรพวกนี้
แต่เราเราต้องการที่จะกวาดบ้านตัวเอง
ดำเนินคดีตามกฎหมายผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
ให้ให้เป็นเยี่ยงอย่างแล้วก็ไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ต่อไปนะครับ
ครับ ตอนนี้ผมมีหน้าที่ที่รับมอบหมายมาก็คือมา
มาสร้างความเชื่อมั่นนะครับให้กับ หน่วยงานตำรวจทางหลวง
ให้กลับมาเป็นความเชื่อมั่นจริงนะครับ
ให้ให้ให้เป็นที่พึ่งของประชาชนนะครับ
ให้เป็นหน่วยงานที่ช่วยเหลือประชาชนนะครับก็
ก็ต้องขอโอกาสนะครับขอโอกาสกับ ทาง พี่น้องประชาชนนะครับ
แล้วก็ แล้วก็ ท่านท่านท่านอภิชาตินะครับ
ภาพันธ์นะครับ ท่านจรูญเกียรติครับ ครับ การครับ
ขออนุญาตนะครับท่านเห็นว่าล่าสุดเนี่ยมันมีข้อมูลบอกว่ามีตำรวจที่ถูกพาดพิงว่าเป็นเจ้าของประมาณห้ารายชื่อกับห้าป้ายซึ่งก็จะมีรูปแบบต่างๆเห็นบอกว่ามีแบบชุดปฏิบัติการพิเศษทางหลวงเจ้าหน้าที่ด่านช่างสุวินทวงศ์ตำรวจยศพันตำรวจเอกแล้วก็มีของรองผู้กำกับยศพันตำรวจโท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

สัปดาห์หน้าคุณอภิชาติคุณวิโรธจะไปพบกับท่านด้วยถูกไหมครับเดี๋ยวหลักฐานคงจะไปถึงมือเพิ่มเติม
ครับท่านครับสวัสดีครับ อ้าวนั่นก็คือความคืบหน้าล่าสุดนะฮะ ครับครับ
แล้วก็ความมั่นใจที่ให้พี่น้องประชาชนนั้นให้เชื่อมั่นนะครับ
พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วครับผู้บังคับการปปป.
รักษาราชการในตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจทางหลวง
ขอพักครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาอย่างที่บอกครับ
หนึ่งเรามีคอสชเข้ามาปัดกวาดบ้านกับปัญหาทุจริต
แต่ปัญหานี้มันยังไม่หายไปไหนเลยตามต่อช่วงหน้าครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ เปิดปากวันนี้ยังคงต่อเนื่องกันกับเรื่องของสวย
สติกเกอร์สวยรถบรรทุกนะครับก็คุยเป็นภาคต่อหลังจากวันก่อน
อุ๋ยก็เคยคุยกับคุณวิโรธแล้วก็ทางด้านของตำรวจสอบสวนกลางด้วยนะครับ
ที่เป็นหัวหน้าชุดเป็นประธานคณะกรรมการตรวจสอบเรื่องนี้
แต่วันนี้เจาะลึกไปในภาคของการขนส่งเลย
คุณอภิชาติยังพูดคุยกับเราคุณอภิชาติครับช่วงหนึ่ง
คสชเคยเข้ามา แก้ปัญหาทุจริตเป็นธงใหญ่เลย
ใช้ม มสี่สิบสี่เลย แล้วเสร็จแล้วก็มาเจอปัญหา ที่ลัง มสี่สิบสี่
ฝังรากลึกมานาน แล้วก็ รู้สึกจะ บังคับใช้อยู่ประมาณสักไม่เกินสามเดือนเลยครับ ครับ

แล้วถ้าเทียบกันกับในห่วงประมาณหนึ่งอาทิตย์ที่เป็นข่าวเนี่ยความเหมือนความต่างเป็นยังไงครับ
และความหวังกับช่วงเวลานี้ฮะ
คือสิ่งที่ผมระหว่างความต่างนะฮะ ถ้ามาเทียบกันแล้วเนี่ย จากที่ อดีตที่ผ่านมา เจ็ดถึงแปด ปีเนี่ย
เราร้องเรียนมาทุกกรมกอง ตั้งแต่คมนาคมรัฐบาลสำ ตำรวจทางหลวงกรมทางหลวงร้องมาหมด
ก็ได้แก้ไขบางส่วนเท่านั้นเองนะครับ ยังไม่ไม่ค่อยเป็นรูปธรรมเท่าไหร่

เองเนี่ยคุณวิโรจน์สามารถที่จะ พูดในลักษณะสื่อแบบสมัยใหม่เลย
แล้วก็สามารถ ทำให้ หน่วย เจ้าหน้าที่ ที่ดูแลตรงนี้ได้พิจารณาตัวเองออกไปนะครับ
ผมคิดว่า จากที่เราได้สัมผัสคุณวิโรจน์แล้วเนี่ย
เขามีความตั้งใจที่จะแก้ไขตรงนี้
เราก็สร้างความมั่นใจของเรา
ว่าสิ่งที่เรามีอยู่ในมือ ก็มอบให้กับคุณวิโรจน์ไปแล้ว
แล้วส่วนจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ พูดกันตรงๆนะครับครับ
เราก็ไม่ได้หวังเต็มร้อยนะครับ
แต่คิดว่าถ้ามีความตั้งใจแล้วอะไรมันก็ต้องดีขึ้นกว่าเก่าแน่นอน

อกหักเราอกมาอกหักมาหลายครั้งนะครับ
อย่างน้อยนะครับถ้าเขายื่นมือมาช่วยเราแล้วเนี่ยเราก็คิดว่าเราคงจะได้มีโอกาสขึ้นมาหายใจบ้าง นะครับ
ส่วนจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ย ก็ถือว่าเขาเขาได้เริ่มแล้ว แล้วเราจะเดินต่อยังไง
ผมอยากเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าระหว่าง คุณวิโรจน์กับผมเมื่อวานเนี่ย
สหพันธ์ไปยังไงคุณวิโรจน์จะไปกับผมด้วย

เมื่อวานข้อมูลที่ยื่นให้กับคุณวิโรจน์นะครับรายชื่อต่างๆ สี่สิบหก รายชื่อ

ทุกคนที่เกี่ยวข้องนั้นคือเอาผิดได้หมดไหมฮะ

ผมพูดมานะฮะสิ่งที่สายเขาบอกมาเนี่ย
ก็เพียงแต่คำบอกเล่าแล้วก็ที่มาที่ไปว่าเป็นยังไง
มีอยู่ลายหนึ่งเอาไหนคุณพีรวัตรพูดแล้วนะครับ
ก็อยากจะแก้ข่าว มีชื่อสุดท้ายที่ที่ขึ้นชื่อว่าพ่อเลี้ยงลำปางนะฮะ
จริงแล้วตรวจสอบทางหนึ่งแล้วเขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้ยุ่ง

ไม่เกี่ยวข้องเลยอันนี้ก็ขอยืนยันนะครับ

ครับ ก็อยากจะ ประชาสัมพันธ์ว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้
เดี๋ยวเราไปทำร้ายเขาเดี๋ยวไป ผู้ว่าจ้างเขาอยู่ในตลาดหลักทรัพย์อืม
แล้วมีปัญหาอย่างนี้เข้ามา มันก็จะทำให้ธุรกิจเขาเสียหาย

เห็นว่ามีสี่กลุ่มหลักๆถูกไหมครับรายชื่อที่เปิดมาเนี่ยนะฮะ
กับส ติกเกอร์ประมาณ สี่สิบห้าสิบ แบบ ใช่ ซีซี
กลุ่มนี้มันก็ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันตกภาคใต้
อะไรอย่างนี้เป็นต้นครับที่เรามอบมาให้
เครือข่ายนี้มันใหญ่แค่ไหนครับกับระบบสวยแล้วก็ระบบอุปถัมภ์เนี่ยครับ
ถามว่าใหญ่ไหมมันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ
ถ้าเจ้าหน้าที่มีความตั้งใจที่จะแก้ไขเนี่ยสามารถทำได้
แล้วถ้าให้ความยุติธรรมเขาทุกคนเสมอภาคกันหมด
ผมก็คิดว่าทุกคนก็อยากจะอยู่ภายใต้ของกฎหมายเหมือนกัน
เพียงแต่ว่ามีเจ้าหน้าที่บางส่วนที่เห็นแก่ได้เนี่ยไปบังคับเขาเป็นโจรไง
เพียงแต่เราเราไม่ยอมที่จะทำตามกติกาเขานะครับ
เพราะฉะนั้นมนุษย์เรานะครับหลากหลายต่างจิตต่างใจด้วยกัน
เราจะไปบังคับเขาไม่ได้เพราะทุกคนมันก็มีวุฒิภาวะอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นตรงนี้อยากจะฝากไปถึงผู้ประกอบการที่เคยใช้สติ๊กเกอร์นะครับ
ท่านลองหันหันกลับมานะครับ แล้วท่านจะรู้เลยว่าท่านจะ save ค่าใช้จ่ายลงไป
ค่าซ่อมค่ายางสึกหรอที่มันจากยางที่เคยใช้ได้ ถึงสามแสนโลสองแสนกว่าโล
คุณใช้ได้แค่ห้าหมื่นโลหกหมื่นโลก็ระเบิดแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับครับ
แล้วล้อกระทะก็จะแตก ลูกหมากช่วงล่างต่างๆก็จะเสียโอกาสตรงนี้ไป
แล้วสุดท้ายแล้วนะผมท้าเลย ระหว่างคุณแบกกับผมวิ่งถูกต้องตามกฎหมาย
สุดท้ายแล้ว คุณกับผมเนี่ย ไม่ได้ต่างกันเลย นะครับเพียงแต่ว่าคุณถูกกดดัน
แล้วคุณไม่รู้ว่ามีองค์กรอยู่องค์กรหนึ่ง ซึ่งกำลังดูแล ผู้ประกอบการแล้วก็ต่อสู้ให้กับท่านนี่นะครับ
ก็มีสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย ซึ่งในสิบสมาคมนี้มีความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับว่าองค์กรสหพันธ์เนี่ยสามารถที่จะปกป้องแล้วก็ดูแลความยุติธรรมให้กับเขาได้ นะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้ถ้าเราจะให้ประเทศเราเจริญระบบโลจิติกของเราให้มันเข้าสู่ระบบอินเตอร์ให้มันทันสมัยขึ้นผมคิดว่าถ้าทุกคนร่วมมือกันตรงนี้สิ่งตรงนี้มันจะเกิดขึ้นแล้วเราไม่ไปจ่ายสวยเจ้าหน้าที่ก็ไม่มีโอกาสมาเรียกอยู่แล้วถ้าท่านใดที่ประสบปัญหาให้ถูกเจ้าหน้าที่กดดันท่านร้อง

ตั้ง เจ็ดแปด ปีนะครับ ท่านช่วยกรุณาสนับสนุนครับให้เกิดรัฐบาลอะไรก็ได้ครับที่สามารถนำพาเศรษฐกิจบ้านเราลุดหน้าไปกว่าเวียดนาม ซึ่งเมื่อก่อนนี้อยู่หลังเราตั้ง สามสี่ ช่วงตึกนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมได้ครับ ครับผม วันนี้ขอบคุณมากครับคุณอภิชาติครับคุณผู้ชมครับวันนี้เปิดปากลาไปเลยนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ ด้วยเรามีพื้นที่ให้ทุกคน
เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง